เราไม่อยากให้คุณพลาดโชคจากแคมเปญ
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
ส่งเข้ามาเลยจะกี่ฝาก็ไม่สำคัญ
แค่วันนี้คุณส่งหรือยัง
โอ้โหคุณผู้ชมครับดูด้านหลังของผมสิ
ฝาชิงโชคกองท่วมหัวผมเลยครับ
ต้องบอกว่าขอขอบคุณคุณผู้ชมจริงๆนะคะ
ที่ส่งฝากันเข้ามามากมายขนาดนี้ค่ะ

ที่ติดตามกันทุกวันในกิจกรรม
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี
สอง แจกกันต่อเนื่องทุกทุกวันหนึ่งร้อยคันกันเลยนะคะ

แล้วก็แจกล้านกันเนี่ยทั้งหมดสามครั้งด้วยกัน

พูดถึงมอเตอร์ไซค์ก็จะไปหามอเตอร์ไซค์

สาบานว่าไปหามอไซค์ เรา นะ

เฮ้ยไม่ใช่

เอาล่ะถ้าใครอยากจะเป็นเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์

กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน

ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์

นั้นหรือส่งฝาคันโซคุณสอง
แล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์
เขียนด้วยลายมือเช่นกันพับใส่ฝาแล้วบีบ
ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ
หรือที่อยู่ตามที่ปรากฏส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้

ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว

นาที ย้ำอีกทีเขียนบีบส่ง
บอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าเราจับจริงแจกจริงส่งจริงแล้วก็ได้จริงค่ะ
อย่าลืมนะส่งมาย้ำกันทุกครั้งเลยนะคะ
ร้านค้าที่ร่วมรายการหรือว่าที่อยู่ที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้นะคะ
เห็นกองนี้แล้วมันรู้สึกชุ่มชำหัวใจ
ก็เลยอยากจะขอขอบคุณอีกสักที
ขอบคุณที่รักกัน

ยังนะ
ผู้โชคดีได้แก่ คุณอุดมผิวเกลี้ยง

แต่ว่าใครนะที่ไม่ได้โชคไป

เพราะว่ายังส่งฝาเข้ามากันได้อีกเรื่อยๆ
และที่สำคัญจะต้องทำให้ถูกกติกาด้วย

ไม่ว่าจะส่งมาที่กล่องรับชิ้นส่วนที่ร้าน ซี เจ มอร์

หรือว่าจะส่งมาได้ที่ตู้ปนสองบางปะกงฉะเชิงเทราสองสี่หนึ่งสามศูนย์ก็ได้นะคะ ยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มาก ครับ
และไปติดตามความสนุกกับตลอดข่าวกันต่อเลย